เอาล่ะเตือนภัยสำหรับคนที่ใช้รถใช้ถนนกันหน่อยคราวนี้เป็นเหตุการณ์ที่มีคนไม่หวังดีใช้กระสุนลูกแก้วยิงใส่คนที่ขับรถไปมา ครับ
บริเวณถนนสายสุราษฎร์ละแมนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่พ่อค้าขายอาหารกำลังกลับบ้านค่ะ แต่ว่าจู่ๆระหว่างทางนี้นะคะ ถูกมือบอน
ใช้กระสุนลูกแก้วเนี่ยยิงใส่กระจกรถนะคะก็คาดว่าน่าจะประสงค์ต่อทรัพย์ล่ะ
นายพุทธภูมิสมพีชาวตำบลไพรวาดอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี อาชีพคือเป็นพ่อค้าขายอาหารที่ตลาดนัดนะคะ
ไปชี้จุดที่ถูกกระสุนลูกแก้วยิงใส่กระจกหน้ารถค่ะ
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะว่าเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเวลาประมาณสี่ทุ่ม
ขณะที่กลับจากขายอาหารที่ตลาดนัดในตัวเมืองสุราชธานี
เดินทางกลับบ้านพักที่อำเภอชายาพร้อมกับภรรยาและลูก
ก็ให้ลูกสามคนนั่งอยู่กระบะหลัง
แล้วก็ยังมีรถของน้องชายภรรยาอีกคันนึงวิ่งตามหลังมาด้วย
ใช้เส้นทางสายสุราชละแมหรือเส้นทางเลียบชายทะเลนะคะ
ถึงบริเวณแยกบ้านใหญ่อำเภอท่าฉางก็ถูกคนร้ายใช้ลูกแก้วยิงเข้าใส่ที่กระจกหน้ารถฝั่งคนขับ
แต่ว่าโชคดีที่ตัวเองติดฟิล์มหนาทำให้กระจกไม่แตก
แต่ตกใจไงคะก็เลยเร่งเครื่องยนต์ ทำให้เกิดความโกลาหลเล็กน้อยนะคะ
ส่วนภรรยาเองก็โทรศัพท์แจ้งน้องชายที่ขับรถตามหลังมาเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นก็เลยแจ้งความที่สพท่าฉางซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสามกิโลเมตร
นายพุทธภูมิเล่าด้วยนะคะว่าเมื่อถึงโรงพักแล้วลูกสาวที่นั่งอยู่กระบะหลัง
บอกว่าตอนที่รถวิ่งถึงแยกบ้านใหญ่เนี่ยมีลูกแก้วตกเข้าใส่บริเวณลำตัวด้วย
คาดว่าน่าจะเป็นลูกกระสุนที่คนร้ายนั้นใช้ยิงใส่กระจกรถนี่แหละ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็สร้างความหวาดกลัวให้กับทุกคนนะคะเพราะกระสุนลูกแก้วเนี่ย
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะคาดว่าน่าจะเป็นการก่อกวนของกลุ่มบุคคลที่อาจจะประสงค์ต่อทรัพย์
และต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าก่อนหน้านี้บนถนนสายนี้ก็เคยเกิดเหตุแบบนี้นะคะ
มีคนร้ายใช้กระสุนลูกแก้วเข้ามายิงใส่รถที่สัญจรไปมาครั้งหนึ่งละ
ซึ่งห่างจากจุดดังกล่าวประมาณห้ากิโลเมตร
นายพุทธภูมิก็เลยบอกว่าอยากจะให้ตำรวจมาตรวจสอบหน่อย
แล้วก็ติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ